นี้กันก่อนนะคะสังคมให้ความสนใจไม่แพ้กรณีผู้กำกับโจ้
เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่นครสวรรค์เหมือนกัน
ครับ แฮชแท็กห้าเดนนรก โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชม ร้อนแรงมากเลยนะคะ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ขออภัยนะคะจุดเริ่มต้นกลับไปวันที่
สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะคือก่อนที่จะมาเป็นแฮชแท็กห้าเดนนรก
ในทวิตเตอร์เนี่ยเขามีการเปิดคลับเฮาส์กันก่อนคลับเฮาส์นะคะ
ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่าประเด็นไหนที่มันร้อนแรงที่มีการพูดถึงกันเยอะ
ปรากฏว่า ยี่สิบแปด สิงหาค่ะ มีการเปิดห้องสนทนาคลับเฮาส์ที่ชื่อว่า
ห้าเดนนรกมีพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนี่ยร่วมสนทนาด้วยแล้วคนเข้าไปฟังกันเยอะมาก
แล้วสุดท้ายประเด็นนี้ก็ถูกหยิบยกมาพูดถึงในทวิตเตอร์ดูนะคะ
ล้านกว่าทวิตไปแล้วขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ
ห้าเดนนรก เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชม มีผู้ชายห้าคน นะคะ
แต่จริงตามรายงานข่าวบอกว่าสี่คนไปรุมโทรม
น้องผู้หญิงอายุสิบแปดอีกหนึ่งคนเนี่ยยืนดูแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเขาก็เลยอะ
เป็นห้าเดนนรกไปเลยนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ตำบลวังซ่านอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
จริงแล้วไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะนี่ในทวิตเตอร์เขาไปขุดนะว่าห้าเดนรกเนี่ยเป็นใครบ้าง
เหตุการณ์เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนแล้ว
ประเด็นสองประเด็นหลักหลักตอนนี้ที่เราตามให้กันอยู่หนึ่ง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนแล้วใช่ไหม
นี่ผ่านไปกี่เดือนแล้วคะสี่ห้าเดือนแล้ว
กี่เดือนแล้วนะคะพี่เบิร์ต เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาโอ้ห้าเดือนได้
ห้าเดือนแล้วไม่มีความคืบหน้าใดใดเลยเพิ่งจะมีความคืบหน้าเมื่อวานนี้หลังจากที่
เราดันเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแล้วสังคมให้ความสนใจ ฮะ
ประเด็นที่สองนะคะแก๊งเหล่านี้เคยไปทำแบบนี้กับใครบ้างนะคะ
แต่น้องที่ตกเป็นผู้เสียหายรายล่าสุดอายุสิบแปดปีเราเรียกน้องว่าน้องตุ๊กตาแล้วกันนะ
ครับ เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้เสียหายแล้วนะคะน้องยอมรับบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
พยายามขัดขืนแล้วนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมษาแล้วน้องไปแจ้งความคือสิบหกเมษายนที่ผ่านมา
ครับ น้องบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยพยายามขัดขืนแล้วแต่สู้แรงไม่ไหว
คือตัวเธอเองเนี่ย ที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยคือ เพราะคดีมันไม่คืบ
คดีมันไม่คืบและอยากได้รับความเป็นธรรมอยากให้ตำรวจนำคนผิดมาลงโทษให้ได้
หลังจากที่เรื่องนี้เป็นกระแสข่าวออกไปนะคะอ้อแล้วมีการพาดพิงขุดคุยอีกหนึ่งคน
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นนางนกต่อคนนี้เราให้ชื่อว่าฟางนะคะ
เราให้ชื่อว่าฟางปรากฏว่าน้องตุ๊กตาซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้าที่จะมาเป็นประเด็นเนี่ยฟางพยายามที่จะติดต่อมาแล้วทางอินบล็อกเฟซบุ๊ก
มาอธิบายอยากจะอธิบายแต่น้องตุ๊กตาบอกไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไม่รับสาย
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ตำรวจเรียกฟางมาสอบปากคำด้วยนะคะ
ทีนี้แหล่งข่าวคนหนึ่งเล่าบอกว่าวันที่ สิบห้า เมษายน
เหตุการณ์เกิด สิบห้า เมษายน ในมาร์คค่ะซึ่งเป็นแฟนเก่าของน้องตุ๊กตา ครับ
โทรมาชวนน้องไปนั่งเล่น พอนายมาร์คเนี่ยมาถึงนะคะ
เฮ้ย ไม่ได้มีนายมาร์คคนเดียวนะกลับมีผู้ชาย หกถึงเจ็ด คนมาด้วย
นายบั๊กบอกน้องตุ๊กตาว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจะมีผู้หญิงมาด้วย
ในรถกระบะนั้นนะคะมีนายเวฟเป็นคนขับนายมาร์คเป็นคนนั่งข้าง
ฟางซึ่งถูกกล่าวอ้างว่าเป็นนางนกต่อกับน้องตุ๊กตาซึ่งเป็นเหยื่อ
นั่งเบาะหลังส่วนที่ท้ายกระบะค่ะคุณผู้ชม
เพราะบางคนบอกว่าเสาร์อาทิตย์ไม่อยากติดตามข่าวสารไม่อยากเสพข่าวนะคะ
เล่าให้ฟังต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะหลังจากนั้นทุกคนก็เดินเข้าไปในบ้าน
ก่อนที่นางสาวฟางก็คือนางนกต่อเนี่ยจะจูงมือน้องตุ๊กตาซึ่งเป็นเหยื่อ

จากนั้นมีผู้ชายห้าคนก็เข้ามาเวลานั้นฟางค่ะ
ฟางก็อยู่ในห้องด้วยแล้วฟางก็เดินออกไป
ก่อนที่จะมีชายสี่คนไปรุมโทรมน้อง
แล้วมีผู้ชายหนึ่งคนยืนดู
ตุ๊กตาพยายามขัดขืนแต่น้องทำอะไรไม่ได้

น้องฟางอายุสิบสี่ปีค่ะคุณผู้ชม
เราก็ไปเจอเธอมาเหมือนกันเราก็ไปคุยกับเธอมาเหมือนกัน
ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นนางนกต่อ
เธอไม่ได้เป็นนางนกต่อนะคะ คือต้องการอธิบายให้ตุ๊กตาเข้าใจ

ฟางเล่าบอกว่าหลังจากที่เข้าไปในห้องวันเกิดเหตุแล้วเนี่ย
นอนเล่นโทรศัพท์แล้วแล้วก็รู้สึกว่าผู้ชายในห้องนั้นอะ
เริ่มมีอาการผิดปกติคือมาถูกเนื้อต้องตัวเธอ

ก็เลยสะกิดน้องตุ๊กตาซึ่งตกเป็นเหยื่อ
ลักษณะคือชวนกันออกมาจากห้องนั้น
แต่ตุ๊กตาไม่ออกมายังนอนเล่นโทรศัพท์นะคะ
ก่อนที่เธอจะฉวยโอกาสเดินออกมาจากห้องนั้นเพียงคนเดียว
แล้วผู้ชายทั้งหมดที่อยู่ในห้องนั้นก็ปิดประตู
หลังจากนั้นน้องฟางบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยนะคะ
จากนั้นมีผู้ชายในห้องค่ะเปิดประตูออกมา
ระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงสามคนมาทีหลัง
แล้วก็พยายามที่จะถามน้องตุ๊กตาซึ่งตกเป็นเหยื่อว่า
น้องตุ๊กตาคือจะพาตุ๊กตากลับบ้าน

ไม่ต้องมายุ่งก่อนที่จะมีผู้ชายมาอีกสองคน
แล้วมีคนมาเรียกเคาะกระจกบอกว่าให้ตุ๊กตาออกมา
แล้วเดี๋ยวจะพากลับบ้านนะคะ
ทีนี้ฟางบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ก็คือเคยไปเที่ยวด้วยกันไหมกับผู้ชายกลุ่มนี้
เคยแต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มาก่อนนะคะ
อันนี้เราเล่ารายละเอียดให้ฟังคร่าว
ให้คุณผู้ชมพอจับต้นชนปลายได้แล้วเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าต่อนะคะ

มาดูความคืบหน้าของคดีครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจจับผู้ก่อเหตุที่รุมโทรมนะฮะ
ผู้หญิงอายุสิบแปดได้แล้วสองคน

ส่งฝากขังสารเยาวชนแล้วก็ออกหมายจับอีกหนึ่งคน
อีกคนเนี่ยเป็นเยาวชนอยู่ระหว่างการติดตามตัว
สังคมให้ความสนใจครับเพราะเรื่องแบบนี้นะฮะ
มันมีผลต่อจิตใจนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ลงพื้นที่ไปติดตามคดีแล้วก็เปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้นะออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วหนึ่งคน
คือนายเอกราชแข่งเขตการ
หรือว่าป้ายป้ายอายุยี่สิบหกปีครับ
แล้วก็ออกหมายเรียกเยาวชนอีกสามคนทั้งหมด
ถูกแจ้งข้อหารุมโทรมหญิง
ต่อมาตำรวจสามารถจับกลุ่มเยาวชนนะครับ

สอบปากคำคือนายโอมโอมเนี่ยสิบหก
กับพีพีเนี่ยสิบห้าอายุอะนะ
โดยสอบปากคำแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือครับ
จากนั้นก็ส่งตัวไปฝากขังที่ศาล
เยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนนายเอกราชหรือว่าป้ายอายุยี่สิบหกปี
และนายเขียวอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ

ขณะเดียวกันนำมาดูข้อมูลแม่ของนายพี

ถูกตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนแล้วนะ

เด็กสาวที่ถูกรุมโทรมเนี่ยนะ
ยินยอมขึ้นรถไปกับกลุ่มเพื่อนของลูกชายเอง

ฝ่ายหญิงไม่ได้ร้องโวยวายหรือขัดขืน

ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายก็มาเจรจามาไกล่เกลี่ยกัน
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบกันแล้วที่โรงพักแม่วง
ครอบครัวฝ่ายหญิงยังบอกแบบนี้เลยบอกว่าหากจะมีใครต้องรับผิดชอบลูกฉัน
ก็คือแต่งงานแต่งงานกับลูกชายของแม่คือจะแต่งกับพีคนเดียว

ก็ที่มาคุยกันที่สอนอก็คือ ก็คุยกันว่าจะก็คือจะรับผิดชอบ
ถ้าจะให้รับผิดชอบแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยทาง
ยายของผู้หญิงก็บอกว่า ถ้าเป็นน้องอีกคนนึงไม่เอา
ก็คือ ถ้าจะรับผิดชอบก็คือต้องเป็น ต้องเป็นลูกชายของนี่คนเดียว
มันมันมีน้องผู้ชายอีกคนนึงที่ว่าที่ว่าทำแล้วอะอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
น้องบอกว่าแม่พียังไม่ได้ทำนะพีพียังไม่ได้ข่มขืน
ผมก็อยู่ด้วยตอนนั้นน่ะ เด็กที่ชื่อเขียวอะ
นั่นก็เป็นคำบอกเล่าของแม่ที่เขาต้องการคนรับผิดชอบ
แล้วคดีใครรับผิดชอบมีคนรับผิดชอบแล้วครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธรรมลงจิกิจศิลปินท่านผู้กำกับการสพแม่วง
พันธบรวจโทประเสริฐจากรุ่งฤทธิระวี
รองผู้กำกับการสอบสวนให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูทรภาคหกโอ้โหโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมด้วย
การสั่งย้ายครั้งนี้นะครับมาจากการที่ตำรวจสพแม่วงเนี่ย
สืบสวนสอบสวนคดีลุมโทรมหญิง
คดีนี้ล่าช้าห้าเดือน

โดยให้มีผลทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
นี่คนถึงขั้นว่าประชดบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย
ถ้าเกิดมีอะไรแบบนี้คงไม่ต้องไปแจ้งตำรวจ

คือแจ้งตามขั้นตอนคันลองคลองธรรมไม่จบ